เรื่องนี้ต้องดูกันหน่อยค่ะคุณชูวิทย์คุณสันทนะ

ก่อนหน้าที่เดือดเพราะอะไรคุณสันทนามีการแจ้งตำรวจให้มาดูใช่ไหม ฮะ
คือมันมีคลิปหลักฐานด้วยไงว่านักเที่ยวน่ะออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็แบบมีการทำมือแบบนี้เสพยาในโรงแรมของคุณชูวิทย์หรือเปล่า
สถานบันเทิงนั้นอยู่ในโรงแรมของคุณชูวิทย์

บอกเลยนะว่าไฟข้างหลังนี้ ยังร้อนไม่เท่าสองคนนี้เขาเขาไฟ่กัน
จริงเพราะว่ารอบนี้เนี่ยคุณชูวิทย์มาตั้งโต๊ะแถลงอีกรอบนึงนะ
แล้วเรียกสันทนะ สันทนะ ดูค่ะ เฮ้ยสันทนะ เฮ้ยไป ไป เอ้า เออทำตัวดีๆหน่อยนะอย่าไปเที่ยวเห่าซีซัว เออเดี๋ยวให้กิน ไม่ไป
เห่าซีซัวอย่างนี้ไม่เอา คนเขาหนีหมดแต่ว่าหมาเนี่ยมันดีกว่านะ หมามันซื่อสัตย์

ใช้หมา มีนิสัยซื่อสัตย์ไม่รับเงินใครไม่รับเคลียร์ใคร
ถูกไหมไม่รู้ว่านาย มันเป็นใครถูกป่ะ
คือเรื่องนี้เป็นยังไงไม่รู้นะนี่ที่เรียกชื่อน่ะ
พี่ชูวิทย์เรียกคุณสันทนะพี่ทุกคำ
นี่ก็เลยถามไงว่าพี่ถามจริงพี่มีอะไรกับผมป่ะเนี่ย

แต่มาวันนี้นี่ยังไงเนี่ย เออ
คุณผู้ชมคือเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นแบบต่อเนื่องมานะคะที่ก่อนหน้านี้คุณสันทนะเองสันทนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเนี่ยไปแฉ ว่ามันมีการ
พยาในสถานบันเทิงของโรงแรมของคุณชูวิทย์โรงแรมเดวิสเนี่ยนะคะ ทีนี้รอบนี้นี่ดูเหมือนกับคุณชูวิทย์เองก็ติดเครื่องชนเหมือนกันนะ ฮะ เออ
แฉภาคสองคุณชูวิทย์แฉเนี่ยเรื่องทุนจีนใส่สูตรปล้นเนี่ยนะคะ
ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่มีเจ้าของเป็นคนจีนร้อย
แล้วก็ไปประมูลงานรัฐเกี่ยวกับพวกมิเตอร์ไฟ
ชนะการประมูลวงเงินเยอะค่ะ
กว่าล้านแล้วอันนี้มันเข้าข่ายความผิดพรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
แล้วบริษัทนี้นะก็มีการเพิ่มทุนเรื่อย
เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนผู้ถือหุ้นทุกอาทิตย์
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้กลุ่มทุนจีนใส่สูตรปล้นเนี่ยเหมือนกับเพลี้ย
ที่เข้ามาในพื้นที่แล้วก็สูบกินจนแห้งทรัพยากรแห้ง
แล้วก็จะบินไปหนีไปที่อื่น นี่มันสร้างความเสียหายนะอืม
คือในการแถลงเนี่ยคุณผู้ชมที่คุณชูวิทย์มาแฉ
เขาก็ยกตัวอย่างเลยนะยกตัวอย่างแบบให้ลองไปดูประเทศที่ทุนจีน
เขาเข้าไปลงทุนแล้วพอสูบจนหมดแล้วก็ถอนทุนออกมา
เขายกตัวอย่างเช่นอย่างประเทศอะไรกัมพูชา มีลาว

แล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณชูวิทย์พูดถึงกรณีคุณสันทนะไง
ที่บอกว่าไปแจ้งความเรื่องโรงแรมเขาน่ะ
แล้วมันมีประโยคที่บอกว่าสันทนะก็แค่เด็กเมื่อวันซื้อ
โอ้โห เออ แล้ว

เฮ้ยโพสต์แบบนี้เลยเหรอ?

เป็นอดีตตำรวจโดนไล่ออก

คิดว่ามาเห่าแบบนี้ผมจะกลัวเหรอ

ชนเป็นชนจะฟ้องก็ฟ้องได้นะ

แล้วก็ต้องถามกลับว่าไอ้เนี่ยเคยติดคุกหรือยัง

หากหลุดเข้าคุกเนี่ยไม่ใช่จะไปเห่าได้เก่งเหมือนข้างนอกนะครับ
ย้ำนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์นะคะ อืม
คุณสันทนะจะว่ายังไง คุณสันทนะจะว่ายังไงหลังจากที่คุณชูวิทย์เรียก
สันทนะอันนี้นี่ทำตัวดีๆหน่อยนี่ตัดภาพมาที่คุณสันทนะ
ไม่เฉยหรอก ไม่เฉยไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์
เรื่องของหมิ่นประมาทแล้ว โอ้ ถ้าคุณผู้ชมได้ดูตอนที่คุณชูวิทย์เขา
เอาไว้บอร์ดมาแล้ว เขียนแล้ว พูดไปด้วยนะ เดือดเดือดม อ่า อ่า ใช่อืม
เมื่อกี้พี่น้ำแข็งอ่านไปผมยังเป็นห่วงพี่น้ำแข็งอยู่ เออ
แต่ละประโยคนี้ โอ้โห ถึงคราวดับเครื่องชนจริง ๆนะฮะ รู้สึกกับผมนี่ ครับ